จากเหตุการณ์นะคะที่ชาวมอร์แกนเนี่ยเขานำเรือไปซ่อมที่ใต้ถุนบ้าน
แล้วเกิดระเบิดขึ้นทำให้มีเหตุเพลิงไหม้ลุกลามไปทั่วเลย
ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากนะคะที่อ่าวบอนใหญ่เกาะสุรินใต้
ทางด้านอเล็กซ์เรนเดลเองคนในวงการบันเทิงของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ร่วมแชร์ข่าวสารนี้เพื่อประกาศให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
โดยเจ้าตัวบอกว่าพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในพื้นที่
และหากมีเวลาก็จะลงพื้นที่ด้วยตัวเอง
แต่ตอนนี้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
พอเราได้ยินข่าวมันก็ตกใจเพราะว่าเราก็ผูกพันกับที่นั่นอยู่พอสมควร
เราไปแบบบ่อยอยู่แล้วพาเด็กไปศึกษาอะไรอย่างนี้
พอเรามารู้อีกทีนึงก็มีคนเขาก็ช่วยเยอะแล้ว
เราก็ช่วยเป็นหนึ่งในคนกระจายข่าว

เขาก็บอกว่าเขาก็คอยอัปเดตให้ฟังคร่าว
มีคนดูแลเขาเยอะครับผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ

ผมกลัวว่าแบบเราอาจจะไปสร้างภาระกับเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราไม่ได้ห่างจากเขาอยู่แล้ว
คอยไปอยู่เรื่อยแล้วเดี๋ยวอาจจะผ่านไปสักระยะหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปดูว่าเขาขาดเหลือตรงไหน

เขาไม่ได้แค่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในตอนนี้

ที่เราได้เห็นตามสื่ออยู่บ่อย
และถึงแม้ว่าตัวเขากับเต้ยจะเลิกกันไป
แต่โครงการดีสิ่งดีที่เขายังทำ
เขายังทำอย่างต่อเนื่องเขาทำด้วยใจจริงนะ
ไม่ใช่แค่อเล็กเลนเดลนะที่ประกาศช่วยเหลือ

เพราะว่าอะไรเธอเพิ่งไปถ่ายแฟชั่นเซ็ต
ที่หมู่บ้านชาวมอร์แกนเลย
ก็เลยตกใจมากเลยก็เลยโพสต์ลงในอินสตา
บอกว่าถ้าใครช่วยเหลือชาวมอร์แกนได้

ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กน้อย

แต่ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงที่แข็งแรง
แล้วก็เสียงดังด้วยนะสำหรับคนในวงการบันเทิงของเรานะจ๊ะ